แหมช่วงนี้แหละเรารายงานข่าวพวกนี้ก็เป็นห่วงร้านทองจริง
เพราะราคาทองกำลังสูงด้วยคุณผู้ชมฮะอย่างที่สมุทรปราการครับ
คุณผู้ชมคุณน้ำแข็งนี่ก็ทำทีเป็นลูกค้าเหมือนกัน
เข้ามาจะเลือกซื้อทองแหม่มีเลือกลายด้วยนะ
บอกพนักงานจะเอาลายนั้นลายนี้จังหวะพนักงานหันไปเลือกทองให้
กลับมาไปแล้ว เอ้า

ตอนเย็นเมื่อวานนี้เองคนร้ายอายุน่าจะสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีเป็นผู้ชายใส่เสื้อกีฬาดำเขียวครับ
ใส่แมสสีดำปิดบังใบหน้า เขามาขอซื้อสร้อยคอทองคำเนี่ยน้ำหนักสองบาท
อาศัยจังหวะพอพนักงานหันไปหยิบกระจกนะเขาก็ฉวยเอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทสามเส้น
แล้วก็สร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์หนึ่งเส้นแล้วก็จี้ทองวิ่งหนีไปเลยไปทางหน้าห้างอย่างรวดเร็ว
มูลค่าที่เขาได้ไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทครับ
พนักงานหญิงของร้านยังบอกนะว่าโอ้โหเธอยังตกใจอยู่เลยแล้วก็ให้การกับตำรวจว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ให้บริการลูกค้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์
มีผู้ชายคนหนึ่งมาขอเลือกลายสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
ลูกค้าคนนั้นบอกว่าต้องการลายทองกระดูกมังกรแล้วก็ลายประคำ
อาศัยจังหวะที่เธอเผลอเนี่ยก็ฉวยสร้อยคอทองคำไป
เธอก็พยายามตะโกนร้องนะให้คนในห้างเนี่ยช่วยช่วยจับไว้ช่วยจับไว้
ชิงทองโจรชิงทองไม่ทันครับคนร้ายหลบหนีไปแล้ว
ฟังคนในห้างที่เห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
มีพนักงานร้านทองสองคน ครับ อันนี้ก็อีกคนนึงอะรับลูกค้าที่กำลังซื้อทอง

และอีกคนนึงก็รับลูกค้าคนที่เอาทองเขา

ตะโกนว่าให้ช่วยอะเขาบอกว่าบอกตำรวจให้หน่อย
ที่รายงานไปว่าโจรเนี่ยชิงทองปุ๊บ
ตอนที่วิ่งไปเนี่ยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมวิ่งออกประตูหน้าห้างนะ

ปกติมีรอปภจะนั่งเฝ้าหน้าประตูทางเข้าออกนะ

บอกว่าตอนนั้นแม่ผมพักกินข้าวกลางวันพอดี
เลยไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ประจำจุดครับ ตำรวจสภบาง ค่ะ
เสาทงก็ไปดูวงจรปิดหน้าร้านแล้วก็ภาพในห้างเนี่ย
จับภาพคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีออกจากห้างได้
แล้วก็มีวงจรปิดอีกมุมด้านข้างของห้างครับ
จะเห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์นี่คันนี้เลยเป็น ฮอนด้า เวฟ สีขาวน้ำเงินดำ
ค่ะ แต่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกสีเขียวเต็มใบ
หลบหนีไปมุ่งหน้าไปทางถนนเทพารักษ์ขาเข้าครับ
ตำรวจก็ระดมกำลังออกไล่ล่าคนร้ายอย่างเร่งด่วน
แล้วเดี๋ยวจะไปดูวงจรปิดในตามเส้นทางด้วยว่าโผล่ไปทางไหน
ไปมุดไปทางไหนนะจะได้แกะรอยคนร้ายนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ